คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นผลพวงมาจากโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลชุดก่อน
คือวิธีการเขารับจำนำข้าวมาจากชาวนาถูกไหม
ข้าวที่ได้เอาไปไหนเอาไปเก็บไว้ในโกดังของเอกชน
โดยให้องค์การคลังสินค้าเป็นคนจ่ายค่าเช่า
ปรากฏว่าล่าสุดค่ะเจ้าของโกดังที่กำแพงเพชรออกมาเรียกร้องนะคะ
บอกว่าเนี่ยอคศหรือว่าองค์การคลังสินค้าเนี่ย
ค้างจ่ายค่าเช่าสี่ร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาท
แล้วพาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูคุณดูสิ
ข้าวกองพะเนินเทินทึกแบบนั้นนะคะสักประมาณสามหมื่นกระสอบ
แล้วข้าวก็เน่าแล้วด้วยอะมูลค่าความเสียหายเนี่ย
โอ้โหอยู่ที่ประมาณสามสิบล้านบาทเจ้าของโกดังเนี่ย
พี่เสื้อสีฟ้าเนี่ยนะคะชื่อว่าคุณมนชัยรุ่งชาญชัย
เป็นเจ้าของโกดังบริษัทสิงโตทองไรซ์ค่ะ
พาเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกำแพงเพชร
ทหารผู้สื่อข่าวไปดูเนี่ยโอ้โหสภาพดูไม่จืดเลยนะคะ
เขาบอกว่าทางองค์การคลังสินค้าตอนนี้ยังคงค้างค่าเช่าโกดัง
ที่มีการทำสัญญาไว้แล้ว สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท รวมกับโกดัง
ยังไม่ได้ทำสัญญาอีกร้อยสิบเจ็ดล้านบาทรวมคงค้างค่าเช่าโกดัง
ส่วนนี้ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทยังไม่หมดนะยังมีค่าเช่าอีกสิบเจ็ดล้านบาท
ขออภัยค่ะ สิบเก้า ล้านบาท สิบเก้า ล้านบาทเนี่ยคือในส่วนที่เป็นโกดัง
ที่เช่าเก็บข้าวที่ถูกระบายออกไปแล้วส่วนนี้ก็ยังไม่ได้รับเงิน
อีกสิบเก้าล้านบาทเพราะฉะนั้นคุณมนชัยเจ้าของโกดัง
ให้เข้ามาตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้เข้ามาตรวจสอบความเสียหายสำหรับโครงการรับจำนำข้าวกันหน่อยนะคะ
เห็นแล้วมันช้ำใจอะ ข้าวมหาศาลมันมันเน่ามันเสีย

แล้วคนที่เขาไม่มีกินอีกต้องมากมาย
และข้าวอาหารหลักประเทศเราด้วยนะคะ